ขณะที่เรื่องราวของมวยนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ในวันเสาร์นี้ยอดมงคลเจอกับหยาดฟ้าครับ
บอกว่าโอ้โหคู่นี้นะครับใครเตะดีกว่าก็เอาชนะไปนะครับ
ติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐคู่เอกเสาร์นี้เกมแห่งการชิงไหวชิงพริบครับ
เคยประกบให้เจอกันมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ชวดสุดท้ายคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะครับ
ระหว่างยอดมงคลเมืองศรีมาวัดเพลงแข้งกับหยาดฟ้าไอไลน์พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์
มุมแดงนี่ย้ายกลับไปบ้านเก่านะครับซ้อมกับพี่จำนงเมืองศรีมา
สภาพจิตใจต้องบอกว่ากลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้ง
ฟอร์มหลังนี่สดใสชนะมาตลอดแต่ว่าไฟล์นี้เชื่อว่ายังเร็วแล้วก็แพลวๆกว่าครับ
ของเรามีหมัดนำอย่างเงี้ย ก็อาจจะดูว่ารวดเร็วนิดนึง
หมัดเย็บเย็บแล้วออกขวา พอวงขวาแล้วออกชิงออกซ้ายได้อย่างเงี้ย
เราจะได้สองทางตรงนี้คือจะเหลื่อมตรงนี้เชิงตรงนี้แค่นั้นเอง
เป็นการวัดกันระหว่างสองมวยแข้งแต่เชื่อว่าหยาดฟ้ามีศอกเป็นกุญแจสำคัญในการ

ก็ยังมั่นใจลึกนะว่าเกมออกมานี่
หยาดฟ้าก็ต้องแซงไปปลายได้
เอาละครับมาดูฟอร์มหลังจากกราฟิก immersive ตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามุมแดงเอง
ช่วงหลังชนะมาสองไฟล์รวดแล้วนะครับ
แต่ว่าหายไป สองสาม เดือนเพราะว่ามีปัญหานิดหน่อย
สุดท้ายเคลียร์ลงตัวแล้วก็กลับไปอยู่กับพี่จำนงเมืองศรีมาเหมือนเดิม
ในขณะที่มุมน้ำเงินหยาดฟ้าเองก็ฟอร์มสดมาก
ชนะมาสามไฟต์ติดแต่ว่ามาสะดุดไฟต์สุดท้ายแหมน่าเสียดายนะครับ
แพ้ให้กับฉลามพรานชัยมวยคู่นี้
ห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่คู่ขี้สูสีมาก
สไตล์การชกจะคล้ายๆกันเป็นคานชิงจังหวะชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบ
ระหว่างแข้งซ้ายกับแข้งขวาใครออกก่อนได้เปรียบแน่นอน
อย่าลืมนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐจะชกไปคู่เอกนำรายการ
พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์แล้วเจอกันเสาร์นี้
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ